ก็กลัวนะคะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไปนั่งใกล้ตรงจุด

มันจะเกิดกับเราเมื่อไหร่อะไรรองรับว่ามันจะปลอดภัยสำหรับเรา
เขาต้องจัดหาเขาต้องประมูลมามูลค่าก็หลายพันล้านนะฮะ
แต่ว่าคนกรุงเทพกำลังถามว่าเออประมูลแบบไหนอะไรยังไง
จัดซื้อจัดจ้างแบบไหนและของที่ได้มาจะเป็นยังไง
เมื่อยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาแถวห้างพันทิพย์งามวงวาน
คำถามตามมาเยอะเลยตั้งแต่วันนั้นไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะเพลิงกำลังลุกไหม้รถเมษายห้าสองสอง
บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าพันทิพย์งามวงวานอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้โดยสารเกือบ ยี่สิบ ชีวิตต้องวิ่งหนีตาย
คุณหนุ่งหนิงเล่าว่าวันเกิดเหตุเธอกำลังจะกลับบ้านที่งามวงวานโดยเลือกนั่งติดกับประตูทางออกรถเมล์อีกเพียงแค่สองป้ายรถเมล์เท่านั้นก็จะถึงจุดหมาย
ขณะที่รถเมล์วิ่งอยู่บนทางด่วนเธอได้กลิ่นคล้ายกับยางรถไหม้ซึ่งในตอนนั้นเธอเข้าใจว่าเป็นกลิ่นจากรถคันอื่นไม่ใช่รถเมล์คันที่เธอนั่งอยู่
เมื่อรถลงจากทางด่วนจอดที่ป้ายรถเมล์หน้าห้างสรรพสินค้าพันทิพย์งามวงวานได้ยินเสียงคล้ายระเบิดหนึ่งครั้งและยังเห็นสะเก็ดไฟ
จังหวะนี้คนขับรถเมล์เปิดประตูรถทันทีผู้โดยสารพากันหนีตายลงจากรถเมล์อย่างชุลมุน
วิ่งลงก่อนอันดับแรกค่ะพอลงแล้วก็เห็นควันดำขึ้น คือเวลาแค่ประมาณสองนาทีได้ค่ะไฟก็ไหม้ไหม้แล้วก็ระเบิดเลย
คือหนูคิดแล้วนะตอนนั้นอะไม่รู้ว่าคือมันเป็นยังไงไม่รู้คือคิดแล้วว่ามันต้องระเบิดแน่อะ คือวิ่งลงให้ไวที่สุดเลยดีที่คนลงทันคือมันแค่วินาทีแป๊บเดียวอะค่ะมันไหม้ หนูร้องไห้เลยตอนนั้นรู้สึกแบบกลัวรถเมย์ไป พักหนึ่งเลยอะ
ส่วนรถเมล์สาย ห้าสองสอง คันเกิดเหตุเป็นรถเมล์ที่ใช้ระบบก๊าซ เอ็น จี วี โดยคุณบุญมาประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้ชี้แจงหลังจากการตรวจสอบเพลิงไหม้เบื้องต้นซึ่งพบว่าระบบห้ามล้อรถขัดข้องทำให้เบรกติดขัดวงล้อจึงเกิดความร้อนส่งผลให้ยางระเบิดและเกิดเพลิงลุก
มันเหมือนก็เป็นเหตุสุดวิสัยแล้วดูเสร็จแล้วเนี่ยเราดูว่ามันเกิดจากระบบเบรกที่ติดเราวิ่งในเส้นทางรถเราออกไปดีๆเนี่ยไม่มีอะไร
แต่ว่าพอเบรกใช้ใช้มากๆเข้าประจำ
ใช้เขากำหนดไว้ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล
กิโลหรือ ห้าพัน โลเนี่ยต้องเปลี่ยนเบรก

แต่ว่าเบรกเนี่ยมันเกิดในลักษณะที่เบรกมันติด

นี่ก็คืออาจจะเป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์
หรือระบบอุปกรณ์มันเสื่อม
แต่นั่นเป็นเพียงการประเมินสาเหตุเบื้องต้นเท่านั้น
โดยเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ทางผู้แทนสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ

และจะต้องย้อนไปดูประวัติการซ่อมบำรุงรถเมล์คันนี้

จะมีการประชุมหารืออีกครั้ง
เพื่อสรุปข้อมูลของสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป
ตั้งแต่เกิดเหตุนี่คนกรุงเทพก็เลยมีคำถามเยอะแล้วฮะ
ที่นำมาวิ่งให้ประชาชนใช้บริการ

ถ้าไม่ปลอดภัยทำไมถึงยังวิ่งอยู่
คือเราพยายามหาคำตอบเหล่านี้มาให้คุณผู้ชมนะคะ
นี่นะคะอยู่ด้านหลังเราสองคนครับ
ประมูลนำเข้าจากบริษัทชอทวีจำกัดมหาชน
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
จำนวนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน
คือในตอนนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมีการร้องเรียนเรื่องของการประมูล
การจัดซื้อจัดจ้างจนกลายเป็นเรื่องฟ้องร้อง
แต่สารตัดสินให้นำรถเมย์
ไปให้บริการกับประชาชนได้นะคะพี่อุ๋ย
ทีนี้ค่ะรถเมรุ่นนี้เป็นรถที่มีทางลาด
ให้วิวแชร์สามารถขึ้นลงได้
แบบนี้นะฮะ นี่นะคะความยาวสิบสองเมตร

มีฉนวนกันความร้อนด้วยนะคะมีที่นั่งเสริมพับได้
มีที่จอดวิวแชร์สองคันมีป้ายไฟดิจิทัลบอกเส้นทาง
ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
และตั๋วอื่นถามว่าแล้วเคยเกิด
ไฟไหม้ไหม เคยเกิดครั้งแรก เคยไหม
ที่อู่จอดเลยนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ

รถเมษายหนึ่งสี่ห้าค่ะ
จอดอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง
แต่เนี่ยไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะครับและล่าสุดก็ที่บอกไปที่พันทิพย์พันทิพย์มีคนเจ็บ
ทางผอขอสมกออกมาชี้แจงว่าอยู่ระหว่าง
การตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีอะไรกันอยู่

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ
เก็บรายละเอียดทั้งหมดอยู่ครับเพราะว่า
รถหนึ่งคันเนี่ยมันจะต้องไปดูประวัติการซ่อมบำรุง
รถด้วยนะครับต้องไปดูในช่วง
เวลาที่ผ่านมาว่ารถมีการใช้ยังไง
สันนิษฐานที่มีการสันนิษฐานเบื้องต้น
ขึ้นมาว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ย

นี่ก็คือต้องต้องขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
ทีนี้ค่ะแล้วก็เกิดคำถามว่าแล้วทำไมขอสมกยังต้องใช้รถรุ่นนี้อยู่
ก็ตอบง่ายเลยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะก็ประมูลมาแล้ว

ส่วนคำถามเรื่องของความปลอดภัยทางขอสมกยืนยันว่า
การไฟไหม้ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกนะคะ
คือตอนนี้ขอสมกพยายามที่จะปรับเปลี่ยนรถรูปแบบเก่า

นอกจากเรื่องของพลังงงพลังงานต่างก็ความทันสมัย

แต่ผู้ใช้บริการเขาก็มีคำถามเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัย

คู่สัญญาของขอสมกนะครับท่านผู้ชมครับ
บริษัทชอทวีจำกัดมหาชน
ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ต้องดูแลเรื่องของสภาพรถ
ที่เอามาใช้บริการให้กับประชาชนในคนที่นั่งรถเมย์นี่แหละ
คุณสุรเดชทวีแสงสกุลไทยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทชอทวีจำกัดมหาชนนะครับ
บอกว่าหลังจากบริษัทประมูลและนำชิ้นส่วนรถเมย์มาประกอบให้บริการประชาชน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทก็ดูแลสภาพรถมาตลอดนะครับ
โดยจะตรวจสอบสภาพรถทุก ห้าพัน กิโลเมตร
เปลี่ยนอุปกรณ์ทุกหนึ่งหมื่นกิโลเมตรและขอสมกก็จะมาตรวจสอบด้วย
กรณีรถเกิดเพลิงไหม้เนี่ยยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าความประมาทของช่างในการตรวจสอบนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการระบุสาเหตุที่แท้จริงออกมาว่าในวันนั้นมันเกิดจากอะไร
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะไปหาข้อมูลมาให้อีกค่ะ ไปคุยกับทางด้านนักวิชาการเลยนะคะ ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจินดาเจริญพรพาณิชย์หัวหน้าห้องปฏิบัติการเทคโนโลยียานยนต์คณะวิศวกรรมศาสตร์
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นอดีตนายกสมาคมวิศวกรเครื่องกลไทยด้วย
แต่ก็ขึ้นอยู่กับมาตรฐานของวัสดุอุปกรณ์แต่ละชนิดค่ะ
อันนี้จริงพูดยากเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าแน่นอนแหละก็คือมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับระดับมาตรฐานความปลอดภัย
ในการออกแบบแล้วก็ในการที่จะ ประกอบตัวรถขึ้นมา
มาตรฐานของการตรวจสอบคุณภาพนะครับแน่นอนก็มี
ถ้าเรา มีการออกแบบมีการ ผลิตนะครับ
แล้วมีการตรวจสอบคุณภาพที่มันเข้มข้นนะครับ
เราก็จะสามารถที่จะ รับประกันได้ได้ระดับหนึ่งว่า

คันนั้นเราไม่เข้าใจ ว่าเบรกมันติด นะครับ
ว่าเบรกมันติดได้อย่างไร นะครับ
เบรกมันติดคือรถเนี่ยมันไฟไหม้ได้เนี่ย
คันนั้นเนี่ยเกิดจากความร้อนของผ้าเบรก
ที่ไปสีกับ ไอ้ตัวดรัมเบรกในตัวรถเนี่ย
คือเบรกเหมือนกับคุณเหยียบเบรกไว้แล้วก็เหยียบคันเร่งไปด้วยอะ
เหยียบเบรกไว้แล้วก็เหยียบคันเร่งไปด้วย
รถคันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเบรกมันติดได้ยังไง
คือรถคันนี้เนี่ยเพิ่งประมูลแล้วก็จัดหามาเมื่อปีหกสองใช่ไหมฮะ
รถรุ่นนี้ห้าปีที่ผ่านมาจำนวนรถที่เกิดเพลิงไหม้ทั้งคัน
มีแค่กรณีเดียวนะครับทางเจ้าของเขายืนยัน
สาเหตุที่นำเข้ารถเมรุ่นนี้เพราะมีคุณภาพราคาเหมาะสม

แล้วตรงตามเกณฑ์ที่ขอสมกกำหนดเอาไว้
ถ้าไปนำเข้าจากญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปเนี่ยเขาบอกว่าราคาจะแพงกว่านี้
แต่ว่าอาจารย์อย่างนักวิชาการที่เราไปคุยมา

เพราะว่ารถเมย์ใช้งานหนักไงพี่อุ๋ย
ใช้งานหนักกว่ารถยนต์ทั่วไปที่เราขับกัน

เอามากกว่านั้นดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหม

ถ้าเราไปเจอแบบนั่งรถเมย์ไป
รถเมย์ไฟไหม้ โอ้จะทำยังไง
ไหม้ด้านหลังนี้เลยค่ะ อืม นี่ร้อนเลยนะเนี่ย
หรือถ้าเกิดเป็นรถเราเองรถทั่วไป มันอาจจะใช้หลักการเดียวกันก็ได้นะครับทุกผู้ชมครับใช่ใช่ใช่
เราไปถามผู้เชี่ยวชาญมาเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องหมั่นสังเกตก่อนขึ้นไปนั่งบนรถถ้าได้กลิ่นน้ำมันอะไรโชยมา
กลิ่นไหม้โชยมาเห็นประกายไฟมาจากรถเมย์เนี่ย
ต้องรีบแจ้งพนักงานบนรถทันทีนะฮะ
พนักงานขับรถก็ได้พนักงานเก็บเงินก็ได้
จากนั้นก็ต้องรวบรวมสตินะทรัพย์ส่งทรัพย์สิน
ข้าวของที่เอามาถ้าเกิดพอหยิบฉวยทันหาทางลงให้ดี
แล้วก็รีบลงจากรถทันทีถ้าหยิบไม่ทันไม่ต้องห่วงทรัพย์สินนะฮะ ค่ะ
เอาตัวเองก่อน ใช่ใช่เอาชีวิตรอดปลอดภัยเอาไว้ก่อน
เอาชีวิตรอดก่อนนะครับกรณีที่เห็นประตูแล้วไปถึงประตูไม่เปิด
หาประตูฉุกเฉินคือความจริงไปไหนเนี่ยเขาบอกให้ดูไว้ก่อนเลยนะ
หนีไฟอยู่ตรงไหนประตูฉุกเฉินอยู่ตรงไหน
ถ้าเกิดว่าออกไม่ได้เขาจะมีค้อนทุบกระจกนิรภัยอยู่นะฮะ
เอาค้อนไปทุบได้นะครับจะได้ช่วยคนอื่นได้ด้วย
แล้วออกห่างจากตัวรถให้มากที่สุดถ้าออกไปได้แล้วนะ
เดี๋ยวมันเกิดระบงระเบิดขึ้นเนี่ยจะยุ่ง
แล้วช่วยกันโทรแจ้งสายด่วนต่างนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง
เพื่อขอความช่วยเหลือ ค่ะอันนี้ก็เตือนกันเอาไว้ก่อน
ไม่ใช่ว่าจะไหม้แบบกันบ่อยนะเพราะว่าขอสมกรยืนยันนะคะ
ว่ารถเมย์ที่ให้บริการอยู่ปลอดภัยขอสมกรยืนยันแบบนี้
แต่ก็แนะนำเอาไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน นะคะ เผื่อเอาไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
ขอสมกบอกว่าจะเพิ่มมาตรการป้องกัน
วงเงิน เก้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท เพื่อนำมาทดแทนรถเมล์เดิม
ที่มีอายุการใช้งานเกิน ยี่สิบห้า ปี ประมูลน่าจะกันยายนนะคะครับ
ใช่ค่ะน่าจะกันยายนนี้แล้ว
การที่เราจะจัดหารถใหม่เข้ามาเนี่ยแล้วเป็นพลังงานสะอาด
หรือเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ส่งผลให้เราลดต้นทุน
ด้านเชื้อเพลิงลงไปได้เยอะมากนะครับลดไปเกือบ
และที่สำคัญก็คือในส่วนของค่าเหมาซ่อมเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นภาระของเอกชนหรือว่าเป็นความรับผิดชอบของเอกชนไปเลย
ก็ตัดต้นทุนตรงนี้ลงไปได้อีกนะครับ อ่า อืม
เดี๋ยวจะประมูลนะฮะเพราะว่ารถเมรุ่นเก่า
ใช้มาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปี ใช่
เขาก็จะเอาให้ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นแต่แน่นอนว่าก็ต้องใช้งบประมาณ
แล้วคนก็จับตามองอยู่เรื่องของการเปิดประมูล
ว่าจะโปร่งใสมากน้อยขนาดไหนขอสมกรก็เขาก็บอกว่าโปร่งใสแน่นอน
ยืนยันตรงนี้ได้รัฐบาลอนุมัติให้กู้เงินได้วงเงิน เจ็ดพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาทนะฮะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยจะมาช่วยเสริมสภาพคล่อง
แล้วก็บรรเทาปัญหาการขาดทุนสะสมของขอสมกด้วยประมาณอย่างนั้น

ค่ะ คนเดินทางก็อยากจะปลอดภัยอยากจะสะดวกนะคะ
ก็หวังพึ่งทางขอสมกรนี่แหละ ครับ